ต่อกับข่าวนี้ตกใจเหมือนกัน
เมื่อวานนี้ดิฉันนั่งสไลด์โซเชียลขึ้นมา
เอ้าคุณมีการลงไอจีสตอรี่ของคุณจิ๊บปกฉัดนะฮะ
เป็นการพูดคุยสนทนาไลน์กันกับคุณโบวี่ธมา
เป็นรูปคุณโบวี่เนี่ยใส่ชุดแต่งงานคุณผู้ชมค่ะ

พอถัดเลื่อนลงมาคุณผู้ชมค่ะบอกว่าอะไร

แล้วเหมือนแบบทักกันว่าทำไมรีบจังนะคะ
ปรากฏว่าโบวี่ตอบว่าท้องค่ะ
ดิฉันเนี่ยนะก็เลยสงสัยมากเลยโดยเฉพาะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยนะต้องไปค้นหาคำตอบให้คุณผู้ชม
นางก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันก็คือแซวเล่นในกรุ๊ปนะคะ
ก็คิดว่าไม่น่าจะท้องหรอกนะคะคุณผู้ชมค่ะน่าจะเป็นการแซวกันในกลุ่มเพื่อน
เพราะว่าแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยอายุน้อยกว่า
ก่อนหน้านี้มีข่าวด้วยขอเมานิดนึงก็แล้วกันนะคะว่ามีกระแสข่าวมาว่า
แต่ว่าเธอนั้นก็บอกว่าแบ่งรับแบ่งสู้ฝ่ายชายเองก็ยอมรับนะคะ
ว่าจะมีการแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคแน่นอนในรักครั้งนี้